หลังจากโควิดผ่านไปหลายคนบอกว่าฉันจะไปเที่ยว
นี่เป็นส่วนมากเลยนะมากกว่าครึ่งหนึ่งเลยนะ

หมายถึงไปเที่ยวไกลไงเพราะฉะนั้นวันนี้เรามีรีวิว
รีวิวสถานที่ท่องเที่ยวนะคะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่
ยังไม่ได้ตั้งอย่างเป็นทางการหรอกแต่วิวมันสวยมากเลย
ก่อนหน้านี้เคยได้ยินแค่คำว่าทะเลหมอกที่นี่สะแก้วมีหมอกไหล

ไหลลงมา ปะทะภูเขาสวยมากเลยครับ
เยิ้มเชียวเยิ้มเยิ้มลงมา เยิ้มลงมาสวยมากเลยอะ
ประเทศไทยนะเนี่ยสวยไหม

เคยเห็นไหมแบบนี้ไม่เคยเห็นนะคะ
ลักษณะเหมือนต่างประเทศเลยเหมือนมีภูเขาหิมะอยู่ตรงนั้นเลยนะ
เขาบอกว่าสวยจนต้องร้อง

เป็นปรากฏการณ์ตื่นตาและหาชมยากนะคะ
เมฆหมอกเขาปกคลุมเทือกเขาตางอก
แล้วมันก็ค่อยไหลลงมาใกล้เกือบแตะพื้นด้วย
คนที่เขาถ่ายเอาไว้ได้หมู่บ้านทัพทิมสยาม
ศูนย์ห้า อำเภอคลองหาดจังหวัดสระแก้วค่ะ
ปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากฝนตกหนักหลายชั่วโมง

เนื่องจากจะต้องมีปริมาณหมอกที่มีความหนาแน่นเพียงพอ
แล้วก็ปัจจัยต่างที่มันเหมาะสมเอื้อ
คลิปนี้ใครถ่ายเด็กอายุสิบเจ็ดค่ะ
เห็นปรากฏการณ์แบบนี้ก็เลยซ้อนมอเตอร์ไซค์พ่อออกไปถ่ายคลิป
เพราะเธอบอกว่าตั้งแต่เกิดมาแน่ไม่เคยเห็นปรากฏการณ์ธรรมชาติแบบนี้เลย
คุณพ่อพาไปน่ารักจังเลยเป็นภาพของครอบครัวนะคะ
สาวสิบเจ็ดรายนี้ค่ะเล่าให้ฟังเย็นวันจันทร์ฝนตกเสร็จเรียบร้อยละ
พ่อมาตามบอกลูกลูกเดี๋ยวพ่อพาไปดูปรากฏการณ์ประหลาดบนท้องฟ้าที่เขาตางอก

แล้วก็เอาโทรศัพท์มือถือไปด้วยมันจะแปลกแค่ไหนเชียวพ่อ
พอไปถึงมันแปลกจริงมันสวยจริงค่ะก็เลยต้องถ่ายเก็บไว้
แล้วก็เอามาแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียคนที่ไปดูบอกโอ้โหสวยงามมากเลยนะคะ

สักครั้งหนึ่งอยากไปเห็นกระตา